ดู คุณลุงวัยห้าสิบสองค่ะนี่ค่ะโดนทำร้าย
เห็นสภาพของคุณลุงท่านนี้ใช่ไหมครับ
ลุงเนี่ยอายุห้าสิบสองปีนะครับ เป็นชาวสมุทรปราการ
นี่ทั้งศีรษะนะฮะทั้งปากนี่จมูกโอ้โห นะ แขนขาเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับสพพระประแดงเนี่ยได้รับแจ้งนะครับ
นายจำเรียงนามสกุลกล่อมอินอายุห้าสิบสองเป็นชาวพระประแดงสมุทรปราการนะครับ
บอกว่าถูกวัยรุ่นทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่ม สิบห้าธันวาคมนะฮะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นป้อมรอปภที่ปากซอยนะฮะแถว
แถวสุขสวัสดิ์ห้าสิบเอ็ดทับสอง ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เป็นชุมชนลานทรายพัฒนาในพื้นที่ตำบลบางจากนะครับ
คือที่ลุงบอกถูกทำร้ายเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยมีกล้องวงจรปิดนะครับสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ท่านผู้ชมดูนะฮะ
มีวัยรุ่นนะครับขี่จักรยานยนต์มาสองคัน แล้วใช้หินนะเป็นหินก้อนใหญ่ด้วยนะครับปาใส่ป้อมรปภ.
ตรงนี้นะครับกลุ่มวัยรุ่นนะฮะ กระจกเนี่ยแตกพังเสียหายหมดก้อนหินนี่ก้อนเบ้อเร่อเลยนะครับ จนป้อมรปภเนี่ยเสียหายนะครับ
นายจำเรียงคนที่บาดเจ็บนะครับบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาก็ถูกทำร้ายร่างกายด้วยนะครับ ถามว่าทำไมสาเหตุมาจากอะไรเนื่องจากกลุ่มวัยรุ่นที่มาทำร้ายเนี่ยเข้าใจผิด คิดว่านายจำเรียงเป็นสายของตำรวจ นะคิดว่าเป็นสายคอยส่งข่าวให้ตำรวจบุกไปค้นบ้านจค่ะ นกระทั่งเพื่อนของวัยรุ่นกลุ่มนี้ที่ขี่จักรยานยนต์มาสอง
จากนั้นมีวัยรุ่นอีกสามคนนะครับตรงเข้ามาทำร้ายนะครับ
ใช้ไม้นะมากระหน่ำตีนะจนบาดเจ็บแขนข้างขวาเนี่ย
แล้วศีรษะก็แตกนะครับปากเปลือกจมูกเนี่ยมีแผลหมดนะครับ
พอทำร้ายเขาเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีไป
แจ้งตำรวจจับพวกกันทำไม ใช่ป่ะ แต่ที่ว่าผมบอกว่า
แต่ที่ว่าผมโดน รุมทำร้ายผมก็เลยขอให้เรื่อง ตอนที่เขามาทำร้ายลุงเนี่ยก่อนหน้า